ชูวิทย์นั้นนั่งไม่เปลี่ยนชื่อยืนก็ไม่เปลี่ยนแซ่

ผมเห็นหน้าตาอย่างนี้คุณก็จดจำผม

ถ้าคุณดูข่าวก็ต้องดูไทยรัฐนะครับ
ถ้าคุณไม่ดูไทยรัฐคุณไปดูชูวิทย์